ใช่ค่ะปั๊วปังมากโดยเฉพาะคอสตูมจากผลงานแต่ละซิงเกิ้ล
เฮ้ยสร้างเสียงฮือฮาหนักมากนะคะ
และล่าสุดตอกย้ำกับความสวยหน้าหวานแบบไร้ที่ติ
กับการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ด้วยการขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์
ดังด้วยที่เป็นการเลือกฉีกภาพจำจากพรีเซนเตอร์สาวสวย
มาเลือกหนุ่มสายหวานแทนค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงพีพีกันหน่อยนะคะ
ก็ไม่สวย ก็ไม่สวยนะ ดีใจ

ตอนที่เขาติดต่อมาก็ตกใจเหมือนกันครับหลายหลาย product เลย
เป็นเป็นอีกก้าวหนึ่งของพีแล้วกันที่ที่เราได้มาพรีเซนต์สินค้า
ที่คนอาจจะติดภาพว่าเป็นผู้หญิงมาตลอด
อยู่ที่ความมั่นใจและมันอยู่ที่การเป็นตัวเรา
หมายความว่าเราปัดแล้วเรารู้สึกเรามั่นใจ
นั่นคือสิ่งที่ควรจะเป็นและเรามีความสุขครับผม
อันนี้มันคือมุมมองการใช้ชีวิตเลยนะ
นี้ธรรมดาผู้ชายไปเลือกเครื่องสำอาง

จริงนะคะอีกหนึ่งหนุ่มหน้าหวานนะคะ

คุณผู้ชมค่ะที่ฉันไปเจอตัวจริงล่าสุดมา
ต้องบอกว่าฟ้าประธานหน้าให้จริง
น้องอินลูกเอ้ยผิวก็ดีดีนะคะ
หน้าตาเครื่องจมูกโอ้โหฟันสวยอีกแล้ว

แล้วความปังของหนุ่มอินเนี่ยคือต้องบอกเลยนะคะ
มันสุดยอดจริงนะคะมีพรีเซนเตอร์นะคะ

ก็เห็นบอกว่าเวลาลงรูปทีไรนะคะก็คนกดให้รัวเลยค่ะ
หัวใจนะคะสุดยอด คุณผู้ชมปิดท้ายนิดนึงละกัน
หนุ่มแบงค์สอนรามของเรา
เจ้าพ่อลิเกเงินล้านค่ะฉายาเนี่ยมาเต็มขนาดนี้นะคะ
หน้านะคะถ้าหน้าเนี่ยไม่หวานคงไม่ได้ครองตำแหน่งลิเกแน่นอน
ขวัญใจแม่ยกแบบนี้บอกเลยว่าเป็นขวัญใจมายาวนานมากเลยนะคะ
แล้วก็ด้วยงานแสดงลิเกค่ะก็ต้องแต่งหน้าจัดเต็มนะ
คิ้วเอ่ยปากเอ่ยไหนจะดวงตาที่ต้องดัดขนตาปลอม

ทวีคูณความหวานให้หนุ่มแบงค์มากขึ้นไปอีกนะคะ
แต่ก็เชื่อว่าถ้าเอาไมค์ไปจ่อถามเหล่าแม่ยกทั้งหลายนะ
ว่าระหว่างใบหน้าของหนุ่มแบงค์กับเสียงร้องลิเกอ้อนเนี่ย

ก็คงจะเป็นเสียงอ้อนหวานสะท้านใจนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
บอกเลยว่าพวงมาลัยเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ต้องมาเป็นดอกไม้นะ
เขาเป็นพวงมาลัยช่อเงิน
เก๋คุณผู้ชมค่ะเต็มคอแบบนี้ทุกคืนเลยนะคะ
บอกเลยว่าแม่ยกเนี่ยมีเท่าไหร่ก็ให้หมดไปเลยจ้า

สุดยอดจริงนะคะแต่ละคนก็สนับสนุนผลงานกันต่อไปเนาะ